ส่วนเรื่องต่อไปนี้ไม่เกี่ยวกับโควิดสิบเก้า
แต่เป็นเรื่องอารมณ์ล้วนนะฮะที่กาลสินคืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
ผัวกับเมียผัวเนี่ยจะสร้างบ้าน
สร้างบ้านเสร็จปั๊บพอดีญาติฝั่งเมียเนี่ยเป็นผู้รับเหมา
ก็เลยเอามาทำเอามาทำปั๊บผัวบอกก็จ่ายเงินสดไปหมดแล้ว
ให้ผู้รับเหมาไปหมดแล้วเอ๊ะทำไมยังมาเบิกอีก
ทะเลาะกันคราวนี้ผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีทำยังไงรู้ไหม
ทำไงคะ เผาบ้านซะเลยที่กำลังสร้าง

พี่บ้านผมไม่ได้กู้ธนาคาร
ผมสั่งเงินสดผมเผาทิ้งเฉย
ไม่ใช่เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่เขาแจ้ง

ถูกต้องไหมครับ ไม่ลาม จริงๆอืม

เขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง

เขาพูดจาโวยวายโวยวายอยู่แบบนี้แหละครับ
บอกที่เผาบ้านก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนี่
ไฟมันไม่ได้ลามไปไหนนี่หลังจาก
ที่เขาจุดไฟนะฮะเผาถุงปูนแล้วก็เสื่อแล้วเนี่ยทำให้ไฟไหม้อยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ใช้ถังดับเพลิงดับไฟจนสนิทแล้วแต่เจ้าของบ้านก็ไม่สนใจออกมานั่งดื่มเหล้าขาวฮะคุณผู้ชม
แล้วก็โวยวายโวยวายแบบที่คุณผู้ชมเห็น

สอบถามจนทราบว่าสาเหตุที่เขาจุดไฟ

เขาจ่ายเงินสดให้ผู้รับเหมาไปแล้ว

ว่าทำไมไม่จ่ายตังค์ให้ช่างนะฮะ

น้อยใจน้อยใจปั๊บ
พึ่งใครไม่ได้ทะเลาะกับเมีย

มันขึ้นนะฮะมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้น

เบื้องต้นตำรวจสพเมืองกาลสินนะครับ

พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นนะ

แล้วก็ตักเตือนว่าอย่าก่อเหตุแบบนี้อีกนะ

ดีนะบ้านไม่ได้ไหม้ไปทั้งหมด
เป็นบ้านปูนนะฮะยังพอเหลือโครงไว้บ้าง

บ้านอื่นไฟไหม้โดนแจ้งคดีอาญา

แล้วก็ผัวเมียคุยกันให้ชัดเจนนะฮะ